เปิดปากกับภาคภูมิ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีหลักฐานที่สามารถทำให้เราผิด
แล้วก็สารสั่งจำคุกโล

ทำกับเราแบบนี้ เราอดทนทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ดูแลอะไร
เรามากมายเลยไม่เรื่องการเงินเขาก็ไม่สนใจเรายัง
ทนเขามาได้ ทนมาได้ถึงสิบห้าปีจนเขาเขาขอจบกับเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูท่านหนึ่งตอนนี้เป็นอดีตครูแล้วนะฮะแต่เคยเป็นครู
ชื่อครูแมวนะครับอยู่ที่นครศรีธรรมราช ครูแมวเนี่ยบอกว่าต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง แล้วก็ต้องการความรับผิดชอบจากอดีตสามี
ครูแมวบอกว่า ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็แต่งงานอยู่กินจดทะเบียนสมรสกับอดีตสามีซึ่งเป็นครูเหมือนกัน อยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยแหละ
แต่ครูผู้ชายท่านนี้ก็ไปอยู่ที่ชุมพรบ้างแล้วก็ย้ายกลับมา ปัญหาก็คือว่าเมื่อกันยายนปีที่แล้วสามสิบกันยายนสองห้า
หลังจากที่อยู่กินกันมามีลูกกันสองคนคนโตอายุสิบสองคนเล็กอายุหกขวบผู้หญิงทั้งคู่ ครูแมวบอกว่าก็มีปัญหากันมาตลอดนะละหองละแหงกระทบกระทั่ง จนสามสิบกันยายนหกห้า
อดีตสามีบอกว่า เราไปหย่ากันเถอะ จดทะเบียนหย่าเพื่อ แก้ชงแก้เคล็ด แต่เดี๋ยวยังรักกันเหมือนเดิมนะอยู่กันเหมือนเดิมดูแลกันเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วเดี๋ยวไปจดทะเบียนสมรสกันใหม่ก็ได้
แต่พอจดทะเบียนหย่าไปเหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนั้น ครูแมวบอกว่าพอจดทะเบียนหย่าปุ๊บ มันเหมือนกับเลิกกันไปจริงๆแล้วไปจับได้ว่าอดีตสามีแอบคบ กับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเพิ่งเรียนอยู่ม หก
แล้วไล่ไปดูเนี่ยเขาแอบคบกัน ตั้งแต่ห้าปีที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำ เธอเลยรู้สึกว่าเธอถูกหลอกให้หย่าหรือเปล่า
มันเป็นการหลอกให้เธอหย่าหรือเปล่า เลยอยากออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองในเรื่องนี้แต่ในมุมของคุณครูผู้ชายก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ โดยขอปฏิเสธ สิ่งที่อดีตภรรยาบอกทั้งหมด
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาไว้ด้วย เราก็พยายามติดต่อคุณครูผู้ชายท่านนี้นะฮะท่านครูฟังอยู่อยากจะพูดคุยแล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมผ่านทางรายการเรายินดีนะครับคุณครูรับโทรศัพท์ของเราก็ได้นะฮะหรือว่าติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีทาง YouTube ที่กำลังไลฟ์อยู่ณขณะนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะมีเสียงให้ฟังนะครับวันนี้ผมเลยเชิญมาทั้งสองท่าน

มันจะคนละมุมกันเลย มันต่างกันโดยสิ้นเชิง ฟังทางครูแมวก่อน มันเกิดอะไรขึ้นถึงบอกอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเกิดอะไรขึ้นคือ เราก็ใช้ชีวิตคู่กับเขามาสิบห้าปีนะคะ ทำไมเขาถึงไม่เห็นความรักความซื่อสัตย์ของเรากับเขา เออ แล้วเขาณวันที่เราไปหย่ากันวันนั้น อืม ครับ อืม
ก็คืออย่าแบบเผื่อมีอะไรดีขึ้นคือหย่ากันแล้วก็เหมือนเหมือนพูดว่าจัดจดกันใหม่แบบเนี้ยอืมเราก็มีหวังหวังใช่ไหมคะคือก่อนหน้านี้เราก็มีที่เขาพูดมาตลอดก็คือมีปัญหาปัญหาเรื่องพ่อแม่เราที่โทรไปทวงตังค์เขาสองแสนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยค่อยไล่นะครูแมวบอกว่าแต่งงานคบหาอยู่กินกับอดีตสามีเนี่ยค่ะสิบห้าปีแล้วใช่เจอ
กันปีไหน ปีห้าศูนย์สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่ะ สองห้าห้าศูนย์ เจอกันตอนนั้น ซึ่ง อดีตสามีตอนนั้นเป็นครูแล้ว อยู่ที่นครศรีธรรมราช ส่วนครูแมวตอนนั้นยังเรียนอยู่ ปีหนึ่ง รักแรกพบ ตอนนั้นอายุสิบเก้าใช่ไหม แฟนคนแรก ค่ะเป็นครูอัตราจ้าง ใช่ค่ะ เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรักแรกพบของเราอืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะแฟนคนแรกรัก

ใช่ค่ะ เป็นครูคอม ใช่ใช่ค่ะ ก็เลย เลยเรียกครูแมนครูแมน
ระหว่างนั้นอยู่ที่บ้านของตัวเอง บ้านแม่ตัวเอง อยู่ที่บ้านของแม่
ใช่พ่อแม่ตัวเองค่ะ อำเภอทุ่งใหญ่ ที่นครศรีธรรมราช
อำเภอทุ่งใหญ่ค่ะส่วนอดีตสามีคุณครูเนี่ย
เขาก็อยู่บ้านเขาที่นครศรีธรรมราชอำเภอเมือง แล้วคุณครูผู้ชายท่านนี้ก็
ย้ายไปสอนที่ชุมพร อ่า ใช่ค่ะบรรจุได้ที่ชุมพร
ครูแมวก็มีลูกหนึ่งคนค่ะหลังจากนั้นพอเรียนจนจบ
มาทำงงทำงานสักพักหนึ่งท้องคนที่สองใช่
ไปทำงานที่หลังสวนเหมือนกันนะไปทำงานที่ชุมพรเหมือนกัน
เป็นครูเหมือนกันครับเป็นครูที่โรงเรียนเดียวกับเขาเหมือนกัน
ห้าแปดห้าเก้า ใช่ค่ะ ก็มีลูกคนที่สอง ไอ้ระหว่างเนี้ย
ตั้งแต่แต่งงานปีห้าสองนะ จนกระทั่งมีลูกคนที่หนึ่ง
มีลูกคนที่สองจนกระทั่งมาถึงก่อนหย่านะ
เอาก่อนหย่านะมาถึงปีหกห้าค่ะอ่าสามสิบกันยาหกห้าค่ะ
ระหว่างทางนี้เนี่ยอยู่กันแบบยังไงอะคือ แยกกันอยู่
แยกกันอยู่ค่ะแต่ไม่ได้หย่ากัน ไม่ได้หย่ากัน
แยกกันอยู่ก็คือต่างคนต่างทำงานเลี้ยงลูกไง
ก็คือต่างคนต่างทำงานเขาก็ทำงานของเขาอืม
เราก็ทำงานของเราแต่เราเลี้ยงลูกสองคนนะ แต่แต่ไม่ใช่ว่าแบบ
เราแยกกันแล้วนะฉันไม่ยุ่งกับเธอเราแยกไม่ไม่ใช่ไม่
เหมือนกับต่างคนต่างอยู่คนละที่ นานนานเจอกันที ใช่แต่ทำงาน
ใช่สามเดือนสี่เดือนมาหากันครั้งหนึ่ง เพราะเราก็ทำงานอำเภอหนึ่ง
ใช่ ใช่ เขาก็ทำงานอำเภอหนึ่ง เขาก็จะอยู่บ้านพ่อแม่เขาเป็นหลัก
ไม่แหละเขาอยู่หลังสวนแล้วตอนนี้ตอนนั้นไปอยู่ชุมพรอ่า
ห้าแปดห้าเก้าอืมอ่าเขาอยู่หลังสวนชุมพรแล้ว
เขาไปบรรจุที่นู่น เอาเป็นว่าอยู่อยู่คนละอยู่คนละที่ ใช่
อยู่คนละที่ แต่เราก็เขาก็โทรหาเรานะวันสามเวลาเหมือนกัน อืม
อ่าก็อืมก็รักกันดีรักกันดีมีความรักกันดี
ใช่โทรหาเต๊กแกโอ๊ยน้องทำอะไรแบบนี้คอตลอดนะคอตลอด
เช้าเที่ยงเย็นอ่าก่อนนอน ใช่ คือทำแบบเราไม่สงสัยอะไรเลย วีดีโอคอร์
พูดง่ายง่าย ไม่สงสัย ทำไมถึงใช้คำว่าเราไม่สงสัยอะไรเลยคือ คือ
ระหว่างนั้นเราก็รู้สึกว่าแม้จะแยกกันอยู่ก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหม
มีปัญหา คือยังรักยังรักยังแฮปปี้กันดีอืมอ่า มีลูก
แต่ว่าพ่อแม่เราสงสัยทำไมคนเป็นสามีถึงไม่มาหาเมียเลย
หาลูกเลยสามเดือนสี่เดือนไม่มาบ้าน ใช่ พ่อผัวแม่ผัวสงสัย
สงสัยแต่เราก็ มาบอกเราบอกเราเลยเรา แล้วมาคุยกับเราเหรอมาบอกกับเรา
เราก็เออเห็นเขาก็โทรหาเราปกตินะครับ อืม ใช่ เราก็เลยไม่สงสัย
ใช่เพราะเราทำงานเหนื่อยด้วยกลางวันเราทำงาน
กลางคืนเรากรีดยางอะเอาเวลาไหนไปคิดอะ เอาเวลาไหนไปคิด
เลี้ยงลูกสองคนนะ ลูกสองคนเรารับผิดชอบเองทั้งหมดอะ
กลางคืนกรีดยางเพื่อหารายได้เพิ่ม ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทำงานอย่างเดียว
ทำสองอย่าง ครูแมวบอกผมว่าระหว่างที่ เนี่ยอยู่ด้วยกันใน
ลักษณะแบบนี้นะ ทางฝั่งครูผู้ชายอดีตสามี ใช่ ค่ะ
ไม่เคย รับผิดชอบส่งเสียดูแลอะไรเลย ไม่มีไม่มีมีบ้างให้
ให้ให้ในส่วนที่เราไปช่วยทำเอกสารเขานะอืมตอนนั้นเราไป
เขาเขาสอบรองพอติดแล้วก็สอบภาคขอเราช่วยทำเอกสาร
อ่าเขาก็ให้ตังค์บ้างสี่ห้าพันอ่าแล้วตอนเขาผ่านคศสอง
ผ่านครูชำนาญการก็ก็ให้มาห้าพันแบบเนี้ยคือให้บอกว่าเนี่ย
น้องเอาซื้อเสื้อผ้าแต่เงินเงินรายเดือนนี่เงินค่ารับผิดชอบลูก
ค่ารับผิดชอบเมียไม่เคยมีค่ะอันนี้จริงจริงไม่เคยมี
มันไม่เป็นแบบสามีภรรยาเอาเธอเงินเดือนเท่านี้
เงินเดือนเท่านี้ถึงเดือนเราเงินเดือนออกกันแล้วนะ
เรามาแบ่งค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ที่เหลือเป็นเงินเก็บ
ที่เหลือเป็นเงินใช้จ่ายเรา ไม่มี ไม่เป็นอย่างนั้นเลยเหรอสิบ ห้าปี ไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่มี ท่านผู้ชมอันนี้อันนี้ในมุมครูแมวนะฮะ
คือต้องให้ความเป็นธรรมทางฝ่ายชายคุณครูฝ่ายชายด้วย
เพราะว่าคุณครูก็ปฏิเสธหมดเลยนะฮะบอกว่าไม่จริงเลยนะ
แมวยืนยันว่ามันเป็นอย่างนี้ ใช่เป็นอย่างนี้พ่อกับแม่ก็สงสารเรานะ
พ่อแม่หยิบหยิบยื่นให้เยอะกว่าเขาอีกอืมหยิบยื่นให้เยอะมากพ่อกับแม่
นอกจากว่าบางทีเราไปช่วยงานเขาเขาก็ให้เราบ้าง ใช่
เอาแต่เขาก็ไปกู้เงินมาให้เราสร้างบ้านใหม่ไม่ใช่เหรอในในในที่ของของที่เราอยู่บ้านพ่อบ้านแม่
ตัวบ้านอะตัวบ้านพ่อกับแม่เราสร้างไว้ให้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
สร้างไว้ให้นะคะสร้างไว้ให้ก็เป็นตัวบ้านแต่ไม่ได้ตกแต่งอะไร
ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้ อ่าทำอะไรอะ
ทำฝ้า ใช่มีแต่โครงก็เลยเขาอะ มันยังไม่เสร็จมีแต่โครง
กู้เงินมาให้สามแสนห้าเพื่อทำตรงนี้แล้วก็ได้อยู่
ก็เลยอยู่กับลูกสามคน ก็มีบ้านหลังหนึ่งใช่
เขากู้เงินมาให้สามแสนห้าเพื่อสร้างบ้านในที่ดินของพ่อตาแม่ยาย
แต่งบ้านเอาพูดง่ายง่ายตกแต่งอ่าถ้าสร้างอะ
คือล้านกว่าบาทบ้านหลังนั้นอะ อันนี้คือสิ่งที่เขาก็
ก็ทำให้เรานั่นแหละ ใช่นั่นก็คือเงินที่เขาให้เรา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะวันนั้นถึงต้องสามสิบกันยายนหกห้าที่บอก
เขาบอกเธอเราต้องไปหย่ากันแก้แก้เคล็ดแก้ชงหน่อยละ เขาอะ
เราอะไปถึงเราก็ร้องไห้นะโยเยไม่อยากหย่า คือระหว่างนี้มันเกิดอะไร
มันถึงขั้นมันอะไรที่ว่ามีปัญหาอะไรกันมันทะเลาะกันบ่อย
ก็เกิดจากเกิดเกิดจากที่เขาอะอ้างมาตลอดว่าพ่อกับแม่เราอะ
โทรไปว่าเขาเรื่องเงินสองแสนที่เรื่องบ้านนี่แหละบ้านเนี่ย
กับแม่จะสร้างให้เราสองคนพี่น้องก็คือมีเราแล้วก็น้องชายอืม
สองคน พอดีน้องชายสอบตำรวจได้รับราชการพ่อกับแม่ก็บอกว่าเออ
เราลำบากลูกสองคนแล้วคนนู้นยังไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัว
ก็เลยเออยกให้คนโตอ่าไอ้น้องชายอะไม่ยอมน้องชายไม่ยอม
เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ใครเอาบ้านหลังเนี้ยจ่ายสองแสน
ก็คุยกันมีเขามีเรามีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องชายห้าคน
วันนั้นอะคุยกันแล้วพ่อกับแม่ก็เลยโทรไปถามว่าแล้วลูก
วันนั้นน่ะลูกคุยอะไรกัน ใช่โทรไปถามลูกเขย โทรไปถามลูกเขย
ว่าลูกลูกคุยอะไรกันวันนั้นณวันนั้นคุยอะไรกัน
เออตกลงว่ายังไงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตกลงอะไร
เขาก็ปัดความรับผิดชอบไปหมดเลยใช่ ก็คือน้องชายบอกถ้าอยากจะ
ได้สิทธิ์ในบ้านหลังเนี้ย อืมตาจะเอาคนเดียวอะจ่ายสองแสนมา
คุณครูผู้ชายเองก็ไปกู้เงินมาให้สามแสนห้ามาใช่ค่ะ
ทำจนบ้านเสร็จอะค่ะอยากได้สิทธิ์บ้านหลังนี้ไปเลยเนี่ย
สำหรับพี่สาวเนี่ยจ่ายมาสองแสนอ่าเอาสองแสนให้เขา
พ่อตาแม่ยายก็เลยโทรไปถามลูกเขย แต่ว่าคุณครูผู้ชายตามที่ครูแมวบอก ใช่
ใช่ อ่าใช่ รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ ก็มีปัญหาระหองระแหงกับพ่อตาแม่ยายตลอด
ใช่ใช่ รวมกันเนี่ยปัญหาเรื่องนี้แหละ ไม่รวมกับที่มีปัญหากับเรา
ที่เขาบ่นกับเราตลอดอะ เห็นบอกว่าระหว่างเนี้ย ที่มันมีเส้นเรื่องตรงนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมทนายเกิดผล ครูแมวบอกมันมีกรณี นานๆกลับบ้านที
ใช่สามเดือนสี่เดือนกลับบ้าน ใช่ มือถือก็แตะไม่ได้
อันนี้คือใช่จริงจริง เคยถึงขั้นอดีตสามีนอนหลับอยู่อ่า
เราเอานิ้วมือสแกนเขาใช้เขาใช้โทรศัพท์แบบเออทันสมัยไง
เพราะอยากรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม ใช่อยากดูเช็คดูอะไร
ที่พ่อกับแม่เราเคยมาบอก เดี๋ยวสักครู่กลับมา ใช่ว่าเขามีคนอื่นไหม
ค่ะว่าหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงต่อจนนำไปสู่วันที่เขาบอก
เราลองไปจดทะเบียนหย่ากันไหมเผื่ออะไรจะดีขึ้น แก้แก้ชง ใช่
แก้เคล็ดกันหน่อยอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตที่เราอยู่กับเขา
คุยกันต่อนะฮะครูแมว
เห็นบอกว่าพอเราเริ่มระแคะระคายเนี่ยว่าสามีจะมีคนอื่นหรือเปล่า

เวลากลับมาถึงมือถือเขาก็แตะไม่ได้เลยอย่างนี้

ก็อยากรู้ไงว่าเขาเช็ดกับใครเขาทำอะไรบ้าง
ก็โอนเงินให้ใครบ้างอยากรู้แบบนั้นอะ

คือตามภาษาผู้หญิงที่แหมมันก็อยากรู้อะ

เคยถามเขาไหมว่าพี่พี่มีคนอื่นหรือเปล่า
ใช่เคยถามถามมาตลอดนะถามมาตลอด

ก่อนไปหย่าเราก็ถามนะว่าพี่มีคนอื่นไหม

ว่าพี่พี่ไปมีคนอื่นไหม

แล้วก็ถามนะพี่พี่มีคนอื่นไหม

ใช่เขายืนยันมาตลอดเขาไม่มีคนอื่นเลยเขายืนยันมาตลอด

เขาก็ไม่มีวันหย่าเราก็หยอกหน้าเรา
มีมีอยู่วันหนึ่งอะที่บอกว่าอะไรเขานอนหลับอยู่แล้วเราไปเอา

เอามือเขาเพื่อจะสแกนลายนิ้วมือโทรศัพท์
ใช่อยากรู้โทรศัพท์เขาว่าเขาคุยเช็ดอะไรกับใครไว้บ้าง

ไม่ได้ดูไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดู

ใช่ใช่แล้วเขาก็บอกว่าจะดูทำไมอะ
ดูทำไมดูมันไม่มีอะไรปิดบัง

อ้าวทีนี้ ก่อนจะถึงวันนั้นอะ

ก่อนวันนั้นก็คือมีการทะเลาะตบตีกันนะ
ลงไม้ลงมือกันสองครั้ง
อันนี้ตามที่ครูแมวบอกนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
ซึ่งทางคุณครูผู้ชายเขาปฏิเสธนะฮะ
มันมีการทะเลาะตบตีกันมีการลงไม้ลงมือกัน

แล้ววันรุ่งขึ้นคือสามสิบกันยาเหรอ

ทีนี้สามสิบกันยายนที่ว่าเขาชวนไปหย่า
อ่าค่ะเราทักไปถามว่าทำอะไรว่างไหมอะไรแบบเนี้ยนะ

แต่คือเราพอเรากลับบ้านเราก็ไปติดต่ออะไรหาเขาเขาก็ไปติดต่อหาเรา
ครูแมวก็ส่งไลน์ไปหาอดีตสามี ว่าทำอะไรอยู่ ครับ ค่ะ ใช่
ว่างไหมอะไรแบบนี้นะแล้วก็บอกว่าทำไมอะจะหย่าเหรอ
เพราะว่าเขาอะชวนเราหย่ามานานแล้วอ๋อเหรอใช่ชวนหย่าตั้งแต่มิถุนา
อืมมิถุนามากรกฎาก็ชวนชวนวันที่เรากลับบ้านอะ
เขาก็บอกที่ที่เราให้แม่เขาถามอะครับแม่เขาบอกว่าเขาไม่รักเราแล้ว
เขาไม่อยู่กับเราแล้วเขาไม่เอาเราแล้วแม่เขาบอกว่างั้นก็หย่ากัน
ลูกก็แบ่งกันเขาก็บอกว่า เขาชวนนานแล้วไม่ยอมหย่า
ไอ้ไอ้ที่ว่าเขาชวนมานานแล้วอะครับ ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไรฮะ
ก็นั่นแหละเหตุผลที่ มีการทะเลาะกันเหตุผลพ่อแม่เรามาเกี่ยวข้อง
น้องเรามาเกี่ยวข้อง เอาแล้วพอมาสามสิบกันยายนมันเป็นเรื่องเหตุผลเรื่อง
แก้เคล็ดแก้แก้ชงยังไงอ่าใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย
เรามีปัญหาทะเลาะกันมาตลอดทั้งปีเลย เออเขาบอกว่าอย่าดู ครับ
เผื่ออะไรจะดีขึ้นหย่าแล้วค่อยจดใหม่ก็ไม่เป็นไร
เขาบอกแบบนี้ใช่เขาบอกแบบนี้แต่เราอะร้องไห้โยเยโยเยนะ
คือเราไม่อยากหย่าไงพอหย่าแล้วเห็นไหมมัน พ้นไปเลยอะ
คือณวันนั้นเรายังรักเขาอยู่ แล้วเราได้ถามไหมว่าเขา รักค่ะ
เขายังรักเราไหมครับ เราถามเราก่อนอ่ายาเสร็จเราออกมาหน้าอำเภอ
ใช่ไหมเราบอกว่าพี่น้องขอกอดได้ไหมเขาบอกว่าได้เขาก็โกรธ
แล้วก็ปลอบเรานะปลอบเราอ่าแล้วก็เราก็ร้องไห้นะ
ไม่ยอมปล่อยกดกดเขาแน่นเลยไม่ยอมปล่อยเขาบอกเขาอายคน
พี่อายคนนะน้องแบบเนี้ยแล้วเขาก็บอกเราว่าพี่ไม่มีวันทิ้งน้อง
อืมทำให้เรามีความหวังอีกครั้งเออเขารักเราอะเขายังรักเราอยู่อะ
แล้วเราก็กลับบ้านเราก็โทรหาเขานะโทรหาเขาบอกว่าพี่
เขาก็ถามว่าโทรมาทำไมแบบแรงพูดแบบเสียงแข็งอะเออ
โทรมาทำไมบอกว่าอ๋อบอกถึงบ้านแล้วแล้วเราก็ถามว่า
พี่น้องโทรหาพี่ได้ไหมได้เขาบอกว่าได้แล้วเราบอกว่าโทรหาบ่อยได้ไหม
อย่าโทรหาบ่อยแล้วเขาก็บล็อกเบอร์เราบล็อกไลน์เราหมดเลย จ้ะ เหรอ
ใช่ เอ้า ก็แล้ว เรารู้สึกยังไงก็เขาเพิ่งบอกเราว่า
อืมเราก็รู้สึกเจ็บอีกสิสามวันร้องไห้อยู่สามวัน ใช่
แล้วติดต่อไม่ได้จริงจริงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะติดต่อไม่ได้จริงจริง
นี่ก็เราก็ติดต่อผ่านลูกสาวโทรหาลูกสาว อ่าบอกพ่อถามถาม
พ่อไปไหนพ่อกลับบ้านไหมอะไรแบบนี้เราถามตลอดถามตลอด
ลูกสาวคนโตอยู่กับ ลูกลูกสาวคนเล็กอยู่กับเรา ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณคุณวิรตีเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องสาว วันนั้นไป ใช่ค่ะ
เขาเขาบอกจริงจริงอะครับว่าแก้แก้ชงแก้เคล็ดอะไร
ค่ะพอช่วงที่พี่สาวหนูเริ่มงอแงเริ่มไม่อยากจะหย่าคือแบบว่า
เริ่มถามว่าพี่มีคนอื่นไหมน้องยังไม่อยากหย่านู่นนี่นั่น
เขาบอกหย่ากันเผื่อมีอะไรดีขึ้นอย่าแก้เคล็ดอย่าแก้ชงอย่าหย่ากันไปเถอะ อ่า
เพราะยังไงก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมแกพูดอย่างนั้น
ครับ ลูกก็รับผิดชอบอย่างนั้นเลยค่ะถามต่อได้เลยค่ะ
แต่พอพอหย่าเสร็จแล้วจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะไม่เป็นอย่างนั้นหายไปเลย
ไลน์บล็อกเบอร์บล็อกหมดติดต่ออะไรไม่ได้
สถานการณ์วันนั้นนะคะหนูก็ยังคิดว่าเออเขาคงจะเหมือนเดิมแค่หย่ากัน
หนูคิดอย่างนั้นแต่ว่าตอนทำเอกสารเรื่องบุตรนะคะ
หนูว่ามันไม่ปกติเพราะว่าเขาบอกว่าเขาขอรับเลี้ยงดูแค่พี่สาว
แต่ส่วนน้องสาวเขาบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของแม่เขาไม่รับ
เขาบอกว่าแม่เขามีแล้วหนูก็หนูก็บอกพี่ถ้างั้นพี่ก็เซ็นให้คนพี่ให้พ่อรับผิดชอบไปเลย
แล้วคนน้องอะพี่ก็เอามาเองเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่รับผิดชอบคนพี่
เดี๋ยวก็มาเป็นภาระกับพี่สาวหนูอีกเพราะว่าพี่สาวหนูแค่เรื่องรถ
แค่หากินไปวันเนี่ยก็ลำบากแล้ว
คือระหว่างทางของการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันจะมีเรื่องรถอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวผมเล่าเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ ใช่ใช่
คือทาง ครูแมวเนี่ยบอกว่าอดีตสามีอยากจะได้รถมาใช้ ก็ต้องซื้อรถมือสอง
เป็นรถเก๋งใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยกู้ไม่ได้เพราะว่ากู้สวัสดิกงสวัสดิการอะไรต่างค่ะตอนนั้น
มันก็เลยสามแสนกว่าบาท ปัจจุบันรถคันนี้ยังอยู่กับเรา ใช่
ใช่อยู่กับเราเรายังผ่อนอยู่เพราะว่าเป็นชื่อแม่เราเรา
ก็เป็นภาระมา น้องสาวก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงแทนพี่สาวว่า ใช่
ลูกสองคน อดีตพี่เขยรับไปคนเดียว อีกคนนึงบอกให้อยู่กับแม่
แม่เขามีนี่ แล้วไหนจะหนี้รถอีก ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ครูแมวบอก พอหย่าจริงแล้วติดต่อไม่ได้
มันเหมือนกับมันไม่ใช่แบบที่ว่ายังรักกันอยู่นี่ ใช่
แล้วมันมันไปมายังไงถึงว่า ไปหาว่าเขา ไปมีผู้หญิงคนอื่น

วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเราก็คิดถึงลูกเรานะ
พอเราทำอะไรให้ลูกกินตลอดเราก็โทรหาลูก
พ่อพาไปพ่อพาไปเที่ยวไหนบ้างพ่อพาไปกินอะไรบ้าง
ลูกก็ทำหน้าแบบสายหัวสายหัวแบบคือยิ้มยิ้มอะ
นี่คือ video call เหรอฮะหรือว่า video call ครับ ใช่ video call call หาลูกเออ call หาลูก
แล้วก็ถามลูกว่าพ่อพาไปไหนบ้าง พ่อชวนไปไหนบ้างพาไปกินอะไรบ้าง
ลูกก็ทำแบบยิ้มยิ้มแบบคือมีอะไร มีอะไรปิดบังเราอะ
เราก็ถามต่อพ่อนอนเหรอพ่อนอนในห้องเหรอ
แล้วก็ถามแบบเป็นห่วงปกติไงก็คือเหมือนเหมือนกับเป็นสามีเราอยู่ปกติ
เออ ลูกก็ถามยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มแบบมีอะไรอยู่ในใจอะก็เลยเค้นลูกบอก
ถามอีกให้บอกแม่แต่แม่อยากรู้นี่บอกแม่
แม่เขาก็บอกว่าไปหาแฟน

อันนี้คือหัวสามี

ไม่อันนี้คือเป็นรูปสตอรี่ของเด็กคนนั้นอะเด็กคนนั้น

ไล่จนเจอใช่ใช่ไล่จนเจอลูกสาวบอกลูกสาวคนโตบอกพ่อไปชุมพร
ใช่ ใช่ไปหาแฟน ใช่แล้วเราก็บอกว่าลูกลูกรู้ได้ไงอะ ไปหาแฟน
ในอินสตาแกรมของเด็กคนนี้ ใช่ เขาลงกันเขาบอกว่าเขาคบกันมาห้าปีแล้ว ครับ
เราก็บอกว่า อืมใช่ ใช่ แต่วันนั้นอะลืมบันทึกเสียงไง เฮ้ย เหรอ
เพราะว่าเราก็เราก็คิดว่ามันคงจะไม่ใช่เด็กไง บอกว่าเออลูกไหนส่งรูปมาให้ดูหน่อยสิ
แม่อยากเห็นจังว่าสวยกว่าแม่ไหมคือเราก็หลอกล่อลูกกันนะพูดง่าย
คือเราก็หลอกล่อลูกเพราะลูกอยู่กับเราสิบสองปีลูกเราเลี้ยงเอง
เรารู้ว่าครับวิธีการไหนที่สามารถได้คำตอบจากลูกเราอะอ่า
แต่ก็ไม่ได้ข่มขู่ ไม่ได้ข่มขู่แต่คือเราก็มีมาตรการของเรานะ
เราไม่ได้ข่มขู่ลูกตามที่เหมือน แล้วได้ไปไล่ตรวจสอบไล่ดูไหมว่ามันมันเป็นจริงตามที่ลูกบอกหรือเปล่า
ก็ลูกพอลูกลูกส่งรูปมาให้ครับแล้วก็ติดต่อหาหาลูกศิษย์เราอะ อืม
อ่ารู้จักเด็กคนนี้ไหม เด็กนักเรียนก็รู้จักค่ะ อ่า ครับ
แต่เขาไม่รู้จักชื่อแต่เรียนโรงเรียนเดียวกับเขา แล้วยังไงเขาเขาบอกว่า
แล้วมันได้ได้ความจริงไหมว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริง ได้ความจริงจากเด็กนักเรียนด้วย
ว่ามันจริงวันจริงไอ้เด็กคนนี้เป็นแฟนกันกับ อดีตสามีเราจริง
ครูแมวก็เลยรู้สึกว่าถูกหลอกให้หย่า ใช่เพื่อไปอยู่กับเด็กคนนี้
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาย้ายมาตรงนี้ย้ายมาอยู่กับบ้านเขาที่นครอะ
ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขามาดูแลพ่อแม่เหตุผลเพราะเขามาย้ายมารอเด็กคนนี้
ว่าเด็กคนนี้สอบพยาบาลที่สอบพยาบาลที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้
ในนครศรีธรรมราช อืม อันนี้สิ่งที่ครูแมวเขาบอกนะครับ
ทนายเกิดผลฮะแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะฮะว่าตอนนี้น้องเขาไปฟ้องครูแมวแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฟ้องหมินประมาทหลังจากเป็นข่าว และ อดีตสามีของครูแมว
คุณครูผู้ชายก็ออกมาปฏิเสธบอกไม่ใช่เลย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มาฟังอดีตสามีของครูแมวที่พูดเอาไว้นะฮะ
ว่าเรื่องต่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา
แต่ครูแมวบอกว่าเธอก็อยากเรียกร้องความเป็นธรรมในส่วนของเธอเหมือนกัน
ใช่ ทนายเกิดผลเมื่อกี้ก็ถามอยู่ว่าเรียกแบบไหนอะไรยังไง ใช่

เปิดปากกับภาคภูมิ ไม่ได้เป็นความจริงตาม
ที่เขาพูดมาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับประเด็น
นี้นะครับครับ แล้วเรื่องการหย่าร้างที่บอกว่าเราไปมีคนอื่นอะไรยังไงนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง คือประเด็นการหย่าร้างนี่จริง ๆ
ถ้าได้สอบถามจากเขาจริงๆนะเขาเป็นคนที่ขอหย่าร้างเองนะครับ
อ่าครับนี่คือประเด็นนี้ครับ ใช่ครับ เขาขอหย่าร้างกับเราก่อน
ผมขอถามนิดนึงก่อนหน้านี้ที่เป็นสาเหตุของการหย่าร้างอะ
เรามีปัญหาอะไรกัน คือเราก็มีปัญหากันมาตลอดนะครับ
ปัญหานู่นนิดนี่หน่อยก็เป็นมาเรื่อยตั้งแต่ตั้งแต่คบกันเลย
นะครับแต่มันก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆจนมันมาถึงจุดแตกหักในปัญหาหลายๆอย่าง
นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะหย่าล้างกันครับผม
แสดงว่าก็เป็นปัญหาชีวิตคู่เหมือนคู่ทั่วไป
ครับปัญหาทั่วไปครับปัญหาทั่วไปเขาต้องการอะไรจริง
ที่มองได้ตอนนี้พี่นักข่าวเขาก็บอกว่าปัญหาที่มองได้ตอนนี้จริง
ก็คือการดิสเครดิต ต้องการทำให้เสื่อมเสีย
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรแค่นั้นเอง
นักเรียนที่อีกฝั่งมากเพราะว่าเป็นนักเรียนเมื่อ๖เชื่อมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว

มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเรา อันนี้อันนี้จริงไหมหรือว่า
คือผมไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
เขารู้ได้ไงว่าเรามีสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ซึ่งถ้าผมคุยกับใครผมต้องมีชู้สาวหมดเลยอะครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ผมขอปฏิเสธตรงนี้นะครับ

จริงผมก็ไม่ไม่อยากจะไปยุ่งก็คืออยากให้อยู่กันแบบสงบสงบนะครับ เออนะครับ
ทำงานกันไปทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนที่เขากล่าวหาอะไรผมมาก็ให้มันผ่านไปครับ
ผมไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นเพราะว่าสิ่งที่มันจะลำบากก็คือ

ก็คือไม่อยากให้ใครลำบากก็คือขอหยุดไว้แค่นี้ครับ
ครับผม ใช่ ก็เพื่อความสบาย

ท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงอดีตสามีของครูแมวนะฮะ

ยืนยันว่าไม่จริงเลยครูแมวนั่นแหละขอหย่าเอง
แล้วที่ออกมาพูดเนี่ยหาว่าเขาไปมีอะไรกับเด็กนักเรียน

เขาหรือเปล่า ทำไมเลิกกันแล้วหย่ากันแล้วอะก็อย่าก็ขอ
หย่าเองทำไมไม่อยู่กันแบบสงบสงบก็เลิกกันก็เลิกกันไปดีสิ
ครูแมวได้ยินแล้วว่ายังไงฮะ อ่าได้ยินแล้วอันนี้เอารูป
มันจะมีรูปอยู่นะคะรูปงานเลี้ยงเลี้ยงตอนตอนตอนวันที่สามสิบเอ็ด
มีมีทั้งเขามีทั้งเด็กนักเรียนคนนั้นทำไมถึงไปสนิทกัน
ทำไมถึงมีแต่นักเรียนคนนั้นไปบ้านเพื่อนของเขาที่ไปกินเลี้ยงด้วยกัน
นะคะ อ้าวเขาเขาอาจจะไปกับคนอื่นหรือเขาอาจจะรู้จักแต่ แล้ว
ถ้าเจอกันแค่นี้ขออนุญาตนะถ้าเจอกันแค่นี้มันมีหลักฐาน
แล้วมันสามารถไปอ้างได้ไหมว่าเขาจะมีอะไรกันเขา ไม่เพียงพอหรอก อ่า
ในสังคมช่วงปีใหม่ต่อให้เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ถ้าเขาเคารพ
เขาเชิญชวนมันก็ไปได้หมดนั่นแหละเรื่องแค่ นี้จะไป สรุปว่าค่ะ ก็คือเขาเขามา
เขาจะเป็นชู้เป็นอะไรกันคงไม่ได้เกิดจากภาพภาพเดียวหรอก
แต่ไม่อาทิตย์นี้ครูแมวเขาบอกขอหย่าเองด้วยนะ
เป็นคนขอหย่ากับเขาเองนะ อืมเอานะคะการการหย่าเนี่ย
ก็คือเขาลบเล้าหย่าเรามาตั้งแต่เดือนมิถุนา มิถุนากรกฎา
แล้วก็สิงหาและสิงหาพีคสุดอะเขาบอกว่า อ่าพูดคำหยาบนะ
อย่าพูดเลย หยาบมันหยาบมากให้มันยังไงเอา ก็หยาบมาก
หรือแค่กูมึงหรืออะไรยังไง อ่าเขาเอาเอาเอา ใช่กูมึง
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง มึงมึงได้ไปเยอะแล้ว
มึงจะเอาอะไรจากจากกูอีก ทำไมมึงไม่ยอมหย่า นี่คำนี้เราเจ็บใจมาก
พอเราคิดทบทวนไปข้างหลังผู้ชายคนนี้ให้เราอะไรให้อะไรเราบ้าง
ให้อะไรเราบ้างเลี้ยงดูเราไหมส่งเสียเราไหม
เลี้ยงดูลูกไหม ใช่มันเจ็บใจตรงนั้นเราก็ไม่อยากจะมีความ
ยังไงเราก็เลยตัดปัญหา ไม่อยากคือไม่อยาก พูดง่ายๆคือ
อย่าให้ให้ขาดหายไปอะอย่าให้ขาดขาดกันอะ
ตอนนั้นเราคิดนะเราคิดแล้ววันนั้นอะก็ เราก็เก็บผ้าอะไร
เอาลูกกลับมาบ้านเอาลูกคนเล็กกลับมาบ้านแล้วนะกลับมาบ้าน
กลับมาแล้วก็อยู่ประมาณเดือนกว่าเขาก็ไม่ติดต่อไม่อะไรมาเลย
แล้วก็ติดต่อถามพี่ว่างไหมเราคุยดีนะครับทักในแชท
ตอนนั้นคือไลน์เขายังไม่บล็อกเราก็บอกพี่ว่างไหม
เขาบอกทำไมอะจะหย่าเหรอ บอกเออก็ได้ ก็ได้
แล้วก็เราก็บอกว่า งั้นพี่มาหย่าที่ทุ่งใหญ่ได้ไหม
เออมาหย่าบ้านเราบอกว่าไม่ได้ เขาบอกว่ามาที่นี่ดิ
คุณก็ได้อะไรไปเยอะแล้วก็คือมีแชทนะมีมีมีแชทข้อความนะ
อันนี้ตรงนี้มีแล้วก็เราก็อ้างว่าเออเราไม่มีตังค์ใส่น้ำมันไปนครนะ
แบบเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยคุณก็ได้ไปเยอะแล้วพ่อแม่ผม
พ่อแม่คุณก็ทำผมมาเยอะแล้วแบบเนี้ยเราวันนั้นนะ
วันนั้นที่ไปหย่าเรายืมตังค์แม่ห้าร้อยบอกแม่ขอตังค์ใส่มันไปหย่าหน่อย
เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ คุณครูผู้ชายเขาบอกว่าครูแมวนั่นแหละ
ใช่อันนั้นคือ ใช่เพราะว่า เขา ขอเราขอเรามานานแล้วเป็นฝ่ายบอก ขอ หย่าเอง
เขาขอเรามานานแล้วเขาทะเลาะเรามานานแล้ว แต่ครูแมวบอกก็ทำไปด้วยภาษาประชด
ใช่ประชดประชดนะแล้วก็วันที่ไปหย่าจริงจริงอะ
เราไม่ได้อยากเซ็นหย่าเลยนะเขาพูดว่า ปีนี้ทั้งปีอะ
เราอะมีเรื่องกันมาตลอด คือไม่สบายใจกันมาตลอด
อย่าเผื่อมีอะไรดีขึ้นอย่าแก้ชงเขาบอกแบบเนี้ย
เห็นมันไม่ดีอะไรเลยอย่าเผื่อมีอะไรดีขึ้น แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ไม่ก็หายไปเลย ไลน์ก็บล็อกเบอร์ก็บล็อกติดต่อก็ไม่ได้ หาย ไปเลย
ทีนี้พอมาถึงณปัจจุบันเนี่ยคุณครูผู้ชายเขาปฏิเสธ
แล้วเขาบอกว่าทำไมไม่ไม่อยู่กันแบบสงบสงบ ก็คุณโกหกฉันน่ะ
พูดง่ายคุณโกหกฉันคุณหลอกฉันมาตลอด
ทั้งที่ฉันเป็นผู้หญิงคนนึงที่ทำงานหาเงินเลี้ยงลูก
ไม่เคยขอสามีและสามีไม่เคยให้ไม่เคยเลี้ยงดู
เราก็อดทนมานาน จนอัดอั้นตันใจว่าทำไมความซื่อสัตย์ความรักของเราอะ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งทำลายแบบนี้
และอยากถามเขาว่าเขาเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมที่ทำกับเราแบบนี้
คนที่คุณไม่เคยเลี้ยงดู คนที่คุณไม่เคยให้รายเดือนส่งเสีย
ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกทำงานทั้งกลางวันกลางคืน
ทำไมคุณถึงทำกับเขาแบบนี้ทำไมคุณต้องทิ้งเขาแบบนี้
แล้วทิ้งพออ่าดูไปย้อนหลังไปคุณไปมีคนอื่นอะ
ตอนที่อยู่ด้วยกันวันเกิดเราวันครบรอบแต่งงาน
เขาเคยมีอะไรพิเศษให้เราเคย ไม่มีไม่มี
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอาปีหกห้านะ
เราบอกว่าพี่นี่วันเกิดน้องนะ ซื้อเค้กให้สักก้อนได้ไหม
ก็โอนเงินมาให้นะสามร้อยห้าสิบซื้อเค้กหนึ่งก้อน
เราเป็นคนไปซื้อเอง ซื้อเองเขาโอนตังค์ให้บอก
ได้เค้กก็ ไปซื้อเอา ใช่ ใช่ ไปซื้อเอง
ยังรู้สึกยังไงกับเขาอยู่บ้างเนี่ย ยังรักอยู่ไหมตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่รักแล้วค่ะไม่มีความรักตรงนั้นแล้ว
มีแต่ พูดง่ายๆคือมีแต่ความแค้นนะ แค้นเขา
ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ทั้งทั้งที่เรายอมทำเขาทุกอย่าง
เราเราคิดมาตลอดนะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
เราไม่มีข้อบกพร่องตรงไหนนะไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือน
หรือว่างานอะไรการทำงานของเราเราก็ขยัน
เราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเราทำงานทั้งกลางวันกลางคืน
ถึงรายได้เราจะน้อยแต่เราก็ไม่เคยขี้เกียจ
มีงานอะไรเราทำตลอดได้ร้อยสองร้อยเราก็ไปทำ
เหมือนไปทำไวนิวกับน้องสาวเอาเราไปทำ
ขับค่ำกับดึกกับดื่นเราก็ไปทำทำหมดทุกอย่าง
ให้ได้เงินมาเพื่อเลี้ยงลูก เคยเคยถามเขาไหมว่า
เราไม่ดีตรงไหนหรือเราเคยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราเคยถามเคยถามเราไม่ดีตรงไหนเขาบอกว่า
เป็นเพราะพ่อแม่น้องไง พ่อแม่น้องเข้ามายุ่งข้อนี้
พ่อแม่น้องเข้ามาด่าพี่โทรมาด่าพี่ นั่นแหละแค่นั้น
คือปัญหาที่เขาลบเรามาตลอดและเขาชวนเลิก
เขาบอกต้องการไปดิสเครดิตเขาหรือเปล่าหน้าที่การงานอะไรเขาอีก
ไม่ไม่ไม่ได้ดิเครดิตอะไรของเขาค่ะในหน้าที่การงานของเขา
เราเคยถามครั้งนึงนะทำไมพี่มีพฤติกรรมแปลกไปกับน้อง
หรือว่าน้องมีฐานะไม่เท่าเทียมพี่น้องเป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก
พี่เลี้ยงเด็กฐานะไม่เท่าเทียมเขาบอกเขาไม่เคยคิด
เขาไม่เคยคิดนะเขาบอกเขาไม่เคยคิด แต่การกระทำของเขาอะ
คือเราเข้าสังคมเขาไม่ได้เลยอะพูดง่ายเราเข้าสังคมเขาไม่ได้
วันนี้ที่ออกมาเนี่ย ต้องการเรียกร้องเรื่องอะไรฮะ
ต้องการถามเขาว่าเขาเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
ทำไมถึงไม่ยอมรับสิ่งที่เขาทำ
แล้วทำไมเขาอ่าถามว่าเขาเป็นพ่อของลูกอีกคนนึงไหม
ทำไมไม่รับผิดชอบลูกบ้าง ขอแค่เดือนละพันสองพัน
ให้ลูกกินขนมเนี่ยทำได้ไหมรับผิดชอบบ้าง
ทั้งที่เขาเกิดมาคุณรับผิดชอบอะไรเขาบ้าง
อืมให้เรารับผิดชอบอยู่คนเดียวให้เราทำอยู่คนเดียว
เอาลูกอะพูดง่ายๆสองคนอะอยู่กับเราสิบสองปีอะ
สิบสองปีเนี่ยลูกสองคนเรารับผิดชอบมาตลอด
เลี้ยงดูลูกมาตลอดเราหาเงินเลี้ยงลูกมาตลอด
แล้วคุณอะ คุณมาทำแบบนี้เออคุณมาเลิกกับเราไปใช่ไหม
โดยสาเหตุที่เราไปเจอว่าเขามีคนอื่น
เขาเลี้ยงคนอื่นเขาเอาเงินที่เขากู้มาไปทำธุรกิจให้ให้คนอื่นอะ
จนเขาดีขึ้นและตอนนี้คนนั้นเขาก็มีอนาคต
แล้วเขาจีบหัวเราส่งอะ อืม ใช่ นั่นนะเขาคิดได้ไงอะ
เขามีความเป็นคนอยู่ไหมเขามีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
ในชีวิตเขาอะเขายอมรับอะไรบ้างอะเขาทำแล้วเขายอมรับอะไรบ้างในชีวิตนี้
แม้แต่ลูกของเขาอะหนึ่งคนอะลูกคนเล็กอะ
เขายังปัดความรับผิดชอบเราขอเราขอแค่ว่า พี่ ตอนตอนลูกคนเล็กอะ
เรียนปริญญาตรีอะพี่พี่ขอแค่ค่าเทอมอะค่ากินค่าอยู่
เราบอกว่าเราจัดการเองอะเขาบอกว่าอ้าวแต่ลูกคนโตอะตอนเนี้ย
ช่วยรับผิดชอบด้วยสิ เขาบอกแบบเนี้ยเขาบอกเขาไม่ไหว
เขาไม่มีเงินแต่พอเขาหย่ากับเราเขาไปออกรถใหม่
เขาไปออกรถใหม่เขาซื้อตุ๊กตาตัวละพันหกให้ลูกคนโตอะ
เออแล้วลูกคนเล็กได้อะไรบ้างอะ อยากให้เขาออกมาขอโทษ
อยากให้เขาออกมารับผิดชอบลูกคนเล็ก นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ใช่
ใช่เราก็ไม่อยากให้เขาออกจากงานหรอกก็ไม่อยากให้เขาโดนวินัยหรอก
เพราะว่าถ้าเขาโดนวินัยอะ แต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วจะให้เขารับผิดชอบ
ให้เขาขอโทษยังไงอ่าถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำจริงจริง
เขาไม่ขอโทษเขาไม่อะไรยังไงเราจะทำยังไงต่อ

เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะ เออ ใช่เราเราเราก็หาพยานนะ
พยานพยานเราก็มีเอาพูดง่ายเรามีพยาน
พยานก็คือเด็กพยานบุคคลอะ ใช่ ถ้าเขาไม่ขอโทษคือ
จะฟ้องเขาเหรอใช่ค่ะจะฟ้องเขาแล้วก็มีพยานบุคคล
เพราะว่าใช่เอาทางวินัย ก็คือ เกิดผล มันต้องจับ
ต้องแยกก่อนเนาะ แยกเป็นสองประเด็นก่อนนะครับ ค่ะ ครับ
ประเด็นแรกคือก่อนหย่ากับหลังหย่า ถ้าหลังหย่าไปแล้ว ค่ะ
นี่เราแตะต้องอะไรเขาไม่ได้ ครับแต่ก่อนหย่า ใช่ค่ะใช่
เป็นคู่สมรสเป็นสามีภรรยา
หญิงอื่นเป็นภรรยาจริงหรือเปล่า นะครับ ค่ะ ใช่ จริงหรือเปล่า
นะต้องไปดูว่าจริงหรือเปล่า ถ้าถ้ายกย่องหญิงอื่นภรรยาจริง ใช่
แล้วมีพยานฐานอะไรที่ยืนยันได้ว่าเขายกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยา
ค่ะแต่แต่ถ้าไม่ได้ยกย่องไม่ได้ออกหน้าออกตา
แต่ มี หลักฐานการโอนเงินมีหลักฐานการทำธุรกิจด้วยกันมี คนรู้
แล้วก็ไปมาหาสู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ก็ตอบยาก
ถ้าเขาไม่เกินกำลังเขาเช่นห้าร้อยพันหนึ่งสมมุตินะ
ยกตัวอย่างเฉยๆกับคนมีฐานะอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่คนคนหรือหรือว่าเขาทำธุรกิจร่วมกัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคนจะบอ กว่าไม่มีเงิน
ถ้าเขาทำธุรกิจร่วมกันได้จริงๆ หรือแต่ถ้าแบบ เกิน ฐานา นุรูป เออ อย่า ลืมนะพี่ตอนจบ ไอ้ ช่วยนะคือไอ้คน
คือคือถ้าฟังจากทนายเกิดผลบอกเนี่ย
คุณต้องมีหลักฐานที่ชัดจริงว่า เขาไปมีคนอื่นจริง อ่าค่ะ
แล้วถึงมามาบอกให้คุณหย่า ถึงจะมี
เพียงเพราะว่าเขามีหลักฐานว่าเขาไปมีผู้หญิงอื่น
และยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยา

ส่วนส่วนเรื่องลูกนี่ยังไงกฎหมายก็กำหนด

ว่าปกติแล้วบิดามารดาต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูอุปการะบุตรร่วมกันนะครับ ค่ะ

แต่ทีนี้ตอนหย่ากันเนี่ย
คุณตกลงไว้ไหมว่าจะจะมีอำนาจปกครองบุตรคนไหน อ่า
ตกลงกันตกลงกัน ตกลงกันว่าฝ่ายผู้ชายจะดูแลลูกคนโต

แต่ว่าค่าเลี้ยงดูเนี่ยไม่ได้ตกลง ไม่ได้ตกลง ได้ตกลงไหม

ถือว่ามีหน้าที่ต้องร่วมกันอยู่ดีครับ ครับ
เวลาผมจะหมดนะฮะต้องขออนุญาตจริง

แต่ว่าถ้าจะฟ้องหย่าอย่างเงี้ยโดยโดยหลักฐานณขณะนี้เท่าเท่าที่เราฟังเนี่ย
มันมันอาจจะดูแล้วมันอาจจะยังไม่ชัดอย่างนี้ใช่ไหม
ผมก็ไม่ทราบว่าเพียง พอไหมเพราะอีก ฝ่ายหนึ่งเขาก็มีหลักฐานอยู่หรือเปล่าแล้วเขาไม่รู้นะ ว่ามีอ่าใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้ครูแมว ตกลงแล้วเนี่ย ไม่รักเขาแล้ว คือตอนนี้กลายกลายเป็นความรู้สึกยังไงอะ
ก็ตอนนี้ความรู้สึกก็มีแต่ความแค้นนะพูดง่ายแค้นนะที่เขาทำกับเราแบบนี้
ถ้าเกิดมันหายากจริงมันไม่มีหลักฐานอะไรชี้ชัดจริงเนี่ยฟ้องไปก็อาจจะไม่ได้ชนะอะไรเนี่ย

ปริญญาตรีแค่นั้น เพราะฉะนั้นก็คือผมว่าถ้าเป็นเรื่องคดีความอะไรไปแล้วเกิดมันดูแล้วลำบากมันยุ่งยาก
รับผิดชอบลูกบ้าง มารับผิดชอบลูกคนเล็กบ้าง ใช่
ส่วนตัวเราต้องรับผิดชอบอะไรอีกไหมค่าเลี้ยงดูค่าเยียวยาค่า
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง ดูแลลูกขอแต่ลูกคนเดียว ดู ดูแลดูแล
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉันใช่ฉันไม่ต้องการอะไรจากคนเห็นแก่ตัว
มีอะไรฝากบอกถึงเขาหน่อยเผื่อคุณครูดูอยู่ ค่ะก็ฝากบอกนะพี่นะ
พูดง่ายคือเขาก็เป็นพี่ฝากนะ พี่ก็ไม่ขออะไรมาก
ออกมายอมรับความจริง เออขอแค่พี่อะ ให้เงินลูกคนเล็กบ้าง
เดือนละพันสองพันก็คงจะไม่หนักหนาอะไร ใช่ไหมคะ
และขออีกอย่างหนึ่งพี่ก็รับความจริงกับน้องก็ได้
ไม่ต้องรับความจริงกับสังคมยอมรับความจริงกับน้องก็ได้
ยอมรับแบบลูกผู้ชายอ่าตามที่น้องเล่าให้ฟังว่าเออ
พี่มีคนอื่นนะพี่แอบคนอื่นมานานแล้วแค่นี้
มารับกันสองคนก็ได้ไม่เป็นไร ยอมรับแบบลูกผู้ชายอะค่ะ
ขอลูกผู้ชายเอาละครับชีวิตหนึ่งขอเป็นลูกผู้ชายสักครั้งได้ไหม
ขอให้พี่เป็นลูกผู้ชายสักครั้งแต่ในมุมหนึ่งต้องต้องยอมรับนะฮะ
ว่าคุณครูผู้ชายเขาปฏิเสธทุกอย่างนะครับใช่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ทนายเกิดผลคงไม่ต้องฟ้องต้องฟ้องกันแล้วก็แยกกันดูแลลูกดีกว่า
ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับคือผมดูแล้วทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีใจให้กันแล้ว
ไม่มีแล้ว ในเมื่อบอกว่ามีแต่ความแค้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องต่อสู้กัน
วันนี้หมดเวลาจริงผมขออนุญาต ค่ะ

ยังไงขอให้สู้ต่อไปกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับ
หมดเวลานะครับทุกผู้ชมครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง